ไปดูความพร้อมหน่อยนะครับในค่ำคืนนี้เพราะว่ายังมีหลายตำแหน่งแล้วก็หลายผู้เล่นที่เราต้องเช็คว่าพร้อมลงสนามหรือไม่นะครับ ค่ะ
ซึ่งเกมการแข่งขันนะคะศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ทีมชาติไทยก็คาดว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากนักนะคะก็ใช้ระบบ สาม ห้า สอง ค่ะ
แต่ว่าปัญหาก็คืออดิศักดิ์ไกรสอนดาวยิงคนสำคัญ ซึ่งเขามีสถิติในการเล่นกับจีนดีด้วยนะ ครับ
ยิงจีนได้สองลูกในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ยิงได้อีกสองลูก แล้วตอนสมัยค้าแข้งให้กับบุรีรัมย์ตอนปี สองพันสิบ ครับ
ยิงทีมซานโตลู่หนึ่งจากจีนได้อีกหนึ่งลูก อะคือมีสถิติที่ดีในการลงเล่นเจอกับทีมชาติจีน
รวมไปถึงทีมสโมสรจากจีนด้วย พูดง่ายๆชอบยิงจีน แต่ว่าแต่ว่า อาการเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะสามารถฟิตสมบูรณ์แล้วก็ลงมาเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงให้กับทีมชาติไทยได้หรือเปล่า
ถ้าลงไม่ได้ก็จะเป็นหน้าที่ของสุภชัยใจเด็ดที่อาจจะต้องลงมาทำหน้าที่แทนเพราะว่าสองคนนี้เขาเปลี่ยนตัวกันเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ
ส่วนตำแหน่งเซ็นเตอร์แบ็คนะครับที่มีผู้เล่นติดโทษแบนถึงสองคนและเป็นตัวหลักในการเล่นตำแหน่งแบบนี้กับรูปแบบการเล่นแบบนี้ด้วย ก็คืออดิศรพรหมรักและสุพรรณทองสงฆ์ ค่ะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าทีมสตาฟเนี่ยอาจจะถอยคนนี้ก็คือธนบูลเกษารัตน์ลงมาเล่นเป็น
เซนเตอร์แบ็คแต่ว่าจากรายงานล่าสุดนะครับ คาดว่าจะใช้มิก้าชูนวลศรีครับที่สามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้ถึงแม้ว่า
มีอาการบาดเจ็บคิ้วแตกในเกมที่ผ่านมาก็ตาม
คือเขาลงโลกโซเชียลซ้อมโชว์เลยไม่มีปัญหา

ก็จะลงมาเล่นร่วมกับพันศาเหมวิบูร
แล้วก็เฉลิมพงศ์เกิดแก้วเป็นสามประสานในแนวรับ
ขณะที่เมซี่เจชนะทิพย์สงกระสินก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะคะว่า
เกมนัดนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมาก
ไม่มีใครที่อยากจะทิ้งโอกาสนี้ในการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายไปได้นะคะ
ส่วนตัวแล้วเชื่อว่านักเตะทีมชาติไทยของเรามีโอกาส
แล้วก็สามารถสู้กับจีนได้อย่างสูสีเลย
พวกเราก็ไม่ประมาทครับ
ทุกคนก็เหมือนแบบต้องมีวินัยในเกม
แล้วก็มีสมาธิให้มาก
แต่ว่าเราจะไม่แพ้เราต้องชนะเพื่อที่จะได้เข้ารอบต่อไป

แล้วก็มีความแบบอาเกซีฟมากครับในการเล่น
มีวินัยแล้วก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นเยอะมาก

ซึ่งเราต้องช่วยกันเหมือนที่ผ่านมาครับ

สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่เรานั้นคาดว่าจะลงสนามในวันนี้
กับระบบการเล่นเนี่ยนะครับ
ผู้รักษาประตูก็จะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนิน
กองหลังสามคนมีพันศาเหมวิบูรณ์
เลิมพงศ์เกิดแก้วแล้วก็มิก้าชูนวลศรี
ส่วนกองกลางนะคะทางซ้ายจะเป็นเทียทรบุญมาทัน

ก็คือวิงแบ็คซ้ายกับวิงแบ็คขวาเหมือนเดิม

กลางรับเจ้าตั้มธนบุญเกษารัฐ

กลางรุกก็เป็นใครไปไม่ได้เมซี่เจชนะทิพย์สงกระสิน
ส่วนกองหน้าคาดการณ์นะคะก็คิดว่า
ธีรสินแดงดายืนอยู่แล้วแน่
แต่จะเป็นสุภาชัยใจเด็ด
ถ้าเกิดว่าอดีศักดรายสอนนั้นฟิตไม่พอที่จะลงสนามนะครับ

ขณะที่ความขึ้นไหวของทีมชาติจีนคู่แข่งของเรานะครับ
ไปติดตามกันหน่อยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอูเล่ย
ดาวยิงตัวเก่งของทีมชาติจีนมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่
เรียกได้ว่าถึงขั้นกระดงกระดูกแตกกันเลยทีเดียว

ที่กระดูกหักแบบนี้
โอ้โห อืม แต่ว่ามีการประคบน้ำแข็งนะ ประคบน้ำแข็งนี่มันเหมือนเป็นการ
ชะลออาการช้ำไหมไม่ได้เป็นการช่วยรักษาการบาดเจ็บแบบกระดูกหัก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายมันมีแหล่งข่าวของสมาคมฟุตบอลจีนได้ออกมาชี้แจงแล้ว
ว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพปลอมครับสุดท้ายข่าวลวงเป็นข่าวปลอม
ที่แชร์กันไปนะไม่ใช่ไม่ใช่ภาพของอู่เลยแต่อย่างใดครับเป็นภาพของใครก็ไม่รู้
ที่ให้สัมภาษณ์ในวันแถลงข่าวว่าอูเล่ยเนี่ยพร้อมที่จะลงลาดนะคะ
ก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะต้องลงสนามแล้วเพราะมันเป็นเกมสำคัญรอบสิบหกทีมสุดท้าย
ก็คือรอบแปดทีมนะครับ
คาดว่าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม เพื่อต่อกรกับทีมชาติไทย
ก็จะมีอูเล่นี่แหละครับเป็นกองหน้าตัวเป้า
ส่วนตัวข้างก็จะเป็นเกาหลินผู้เล่นตัวเก่าประสบการณ์
แล้วก็อูซี่ที่ยืนทางฝั่งขวา
ขณะที่กองหน้าอีกคนที่น่าจับตามองก็คือ
คาดว่าน่าจะถูกส่งลงมาเพื่อมาลุ้นทำประตู
เขานั้นยิงไปสองประตูในทวนาเมนต์นี้ซึ่งเป็นประตูในสองเกมแรกนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามองเหมือนกัน
คือเรื่องของผู้ตัดสินที่จะเป็นผู้ลงมาเป่านกหวีดชี้ขาดในเกมวันนี้นะคะ
ผู้ตัดสินเป็นชาวสหรัฐอารับเอมิเรต
ซึ่งคนนี้เคยตัดสินไทยเหมือนกันนะ
สถิติดีด้วยที่ตัดสินในทีมชาติไทยลงแข่งขันนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยตัดสินเกมนัดที่สองของเกมรอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอล
ซึ่งณตอนนั้นไทยชนะอินโดนีเซียไปสองประตูต่อศูนย์
และสุดท้ายเราคว้าแชมป์ไปนะคะ

เกมนั้นไทยกับซาอุดีอาราเบียเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ตัดสินเกมที่ทีมชาติจีนลงแข่งขันกับอุสเบกิสถานในรอบแบ่งกลุ่ม

นั่นคือเรื่องราวของผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ในวันนี้
ในการดูกันระหว่างไทยกับจีนว่าใครนั้นจะดีพอที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ